มาดูข่าวใหญ่ที่คนแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเยอะมาก
กรณีด่านลอยหรือไม่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เธอก็เล่าเรื่องราวนี้นะคะว่าเธอกำลังจะไปโชว์ตัว
ที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยาช่วงเย็นเมื่อวาน
เธอก็นั่งรถไปกับแฟนนุ่มแฟนนุ่มเป็นคนขับ
เธอก็นั่งข้างอยู่ดีเจอตำรวจทางหลวงสองนาย
ยืนมากลางถนนเลยค่ะแล้วก็โบกเรียกรถสิบล้อที่ขับมาด้านหลัง
แล้วก็เลนขวาสุดรถคันแรกที่อยู่หน้าเธอนะ
เป็นรถสีขาวเบรกรถเธอตามมาเบรกทัน
แต่รถสิบล้อเบรกไม่ทันสิคะก็พุ่งชนรถเธอ
ค่ะนี่คือภาพจากกล้องในรถของเธอนะคะ
สีขาวเนี่ยคือคันหน้าเขาเบรกของเธอก็เบรกทัน
คันที่สองนี่ค่ะจังหวะนี้เลย
สิบล้อเขาเบรกไม่ทันมาด้านหลังมาขวาแล้วก็เร่งมาเลยเนี่ยค่ะ
บาดเจ็บนะเธอบอกหางตาซ้ายกับแก้มขวาเนี่ยแตกต้องเย็บ

ว่ายังต้องตรวจอยู่เลยว่าสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยมาแบบรอบด้านเลยคุณผู้ชม
ไปคุยกับแฟนนุ่มของเธอเพราะว่าเป็นคนขับรถ
ไปคุยกับเธอด้วยไปดูความคืบหน้าอาการของเธอว่าเป็นยังไง
ก็ต้องคุยกับตำรวจทางหลวงด้วยว่าการมาตรวจแบบนี้
มันเป็นการตั้งด่านที่ถูกต้องตามกฎระเบียบหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งเด้ง
ตำรวจทางหลวงสองนายที่อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้มาไล่เรียงดูในแต่ละเหตุการณ์กันเลย
ไปให้ดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนค่ะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุที่เราเห็นภาพภาพนี้
คลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นตำรวจทางหลวงที่ตกเป็นข้อพิพาท

ไปพูดคุยกับตำรวจสพบางปะอิน

เดี๋ยวเบอร์ไว้เดี๋ยวผมติดต่อ แล้วก็ติดตาม โซเชียลตัวเองนะ เรา ไม่เป็นไร ก่อนเดี๋ยวทำเวลาตรงนี้เสร็จก่อนเดี๋ยว จะรายงาน เราก็ว่า
ไม่เป็นไร ถ้าร้องร้องอะ มันคือสิ่งดี เพราะว่า
ประชาชนก็จะได้รับ
คือพอมันเป็นข่าวปุ๊บแล้วมันออกมา

แล้วรถชนพอเขาเป็นข้อครหาว่าคนเดินตัดหน้าทำไม
คือเขาไม่ได้เน้นความถูกต้องเขาเน้นชีวิตมันมีค่ากว่าทรัพย์สิน
เท่านั้นเอง เนี่ยมันคือมันคือหัวใจ ไม่ โอ้ยรถอันนี้ก็ร้องอยู่ ขึ้นวังน้อย
เอาให้ อย่าไป ทำผิดกฎหมายพอถ้าทำถูกกฎหมายไม่เป็นไรไปศาลครับ
ไม่ต้องคิด ทำให้เต็มที่พอ ทำให้เต็มที่ทำให้ตามกฎหมายพอ
เดี๋ยวทิ้งมือไว้แล้วเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวผมโทรแล้วก็ติดตามตัวเองมีปัญหาก็
เดี๋ยวแจ้งผมได้ว่าเงินเนี่ยเคสนี้ผมรับผิดชอบไว้อยู่แล้วนะ

คลิปนี้นะคะเป็นบทสนทนาระหว่างตำรวจทางหลวงที่ยืนอยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ

ที่ไปโบกรถให้รถหยุดจนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ

นักร้องสาวฮาวาเขาขับรถนั่งรถไปกับแฟนแฟนเป็นคนขับ
จะไปโชว์ตัวในพื้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยาเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
คือตำรวจทางหลวงสองนายที่อยู่ในคลิปก็โดนเรียกสอบนะคะ ค่ะ
ก็เข้าไปสอบที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงสอบสวนรายละเอียดที่เกิดขึ้น
คือตำรวจทางหลวงสองนายเขาก็พยายามยืนยันว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจตามปกติ
ก็เห็นว่ามีรถบรรทุกน้ำมันวิ่งมาทางขวาก็เลยเรียกตรวจเนี่ยค่ะออกมายืนกลางถนนแบบนี้
แล้วก็โบกมือเรียกแบบนี้ค่ะเนี่ยนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้เนี่ยพอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปอย่างที่คุณอริยาบอกว่าคนก็แชร์กันเยอะ คนก็เข้าไปดูกันเยอะใช่ค่ะ
คนก็วิจารณ์กันเยอะถึงการทำงานของตำรวจทางหลวงทั้งสองนายที่อยู่ในคลิปนี้
ว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุว่าปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยลงพื้นที่ไปนะคะที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อันดับแรกเนี่ยทีมข่าวของเราไปคุยกับนายกฎชกรมิ่งบุญ
เป็นแฟนนุ่มของคุณฮาวานักร้องสาวอะค่ะคือเขาก็ขับรถให้ในวันเกิดเหตุ
แล้วก็เขาก็อยู่ในคลิปเขาก็น่าจะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า ทำไมถึงการตั้งด่านของตำรวจทางหลวงในครั้งนี้เนี่ย
มันไม่มีป้ายอะไรเลย ไม่มีสัญญาณแสดงสัญลักษณ์อะไรเลย
ทำไมตำรวจทางหลวงมายืนโบกกลางถนนแบบนี้คือคนขับรถเนี่ยเขาก็งง
ว่าโบกเรียกคันไหนอะนึกออกไหมเขาขับมาเอาเรียกคันไหนเรียกคันหน้าเรียกคันเราหรือเรียกคันไหน
งงมันทำให้สับสนทำให้ต้องเบรกกระทันหันจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
รถของเขาเนี่ยนะคะเสียหายเกือบทั้งคัน
อกจากรถแล้วเครื่องดนตรีที่ใช้ในการแสดงอะค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
คือปกตินึกออกไปพระรามเก้าเลยก็จะเห็นด่านที่เราเคยเจอปกตินะครับ
มีอะไรมีไฟมีอะไรชัดเจนแต่นี่ก็คือมียืนสองคน
ผมก็ไม่เคยเจอผมไม่รู้ว่าอย่างนี้จะเรียกว่าอะไรหรือว่ามันถูกต้องไหม
ไปที่โรงพักก็สำนวนเขียนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง
คนเหตุเกิดรถชนคนผิดคือ รถบรรทุก
เหตุเพราะว่าเว้นระยะห่างไม่เพียงพอ
ไม่ได้ถามอะไรผมสักคำเดียวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเลย
ผมไปถึงแค่แค่อ่านแล้วก็ต้องเซ็นรับ
ผมก็เลยถามว่าแล้วไม่ต้องเขียนหรอครับว่ามันเกิดเพราะอะไร
อยู่ดีรถรถมันเบรกได้ยังไงครับอ๋อเขาบอกไม่ต้อง
ผมก็เลยถามว่าถ้าสมมุติเป็นหมาตัดหน้ารถหรือต้นไม้หักแล้วรถชนอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ต้องเขียนนะครับเขาก็บอกไม่ต้องเขาต้องการแค่ใครผิด
ประกันตีว่ามันเกินเกินเกินวงเงินนะครับวงเงินประกันเกินสองแสน
แล้วก็มันน่าจะเป็นซากรถมัน ไม่น่าจะซ่อมได้
เครื่องดนตรีก็มีแสนนะครับก็ยังมึนๆอยู่
เพราะว่ามันทั้งพักผ่อนน้อยแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของสแกนสมอง
หมอก็ยังแบบว่ายังเป็นห่วงยังแบบว่าต้องรอดูอาการ
แล้วก็นอกจากทีมข่าวไปพูดคุยกับแฟนของคุณฮาวาแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงไปดูเลยนะคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุค่ะ
พอไปถึงที่ถนนตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็เห็นว่ามีรถเนี่ยสัญจรไปมาตลอดเวลาเลยนะคะ
รวมถึงสิ่งที่ทีมข่าวเห็นก็คือเห็นรถตำรวจทางหลวงขับตระเวนตรวจการรถยนต์ที่ทำผิดกฎจราจร
แต่ตอนที่ทีมข่าวเราลงเนี่ยไม่เจอการตั้งด่านตรวจนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่แถวนั้น
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าอ๋อปกติจะมีรถตำรวจทางหลวงเนี่ยขับตระเวนแล้วก็เรียกรถบรรทุก
อันนี้เป็นการกวดขันวินัยจราจรตามปกติเลย ฟังชาวบ้านพูดนะคะ
แบบตั้งด่านเป็นจริงเป็นจังไม่มีครับแต่จะมีตำรวจทางหลวงวิ่งอยู่
ประจำจะมีอยู่คันหนึ่งครับวิ่งอยู่ประจำ แล้วก็มาแบบอยู่เป็นจุดเป็นจุดเลยครับ
บางทีเขาก็วิ่งแล้วเขาโบกมือเรียกก็มีบ้าง บางทีเขาก็หยุดแล้วลงไปเดินกันอย่างนี้แหละครับ
แล้วส่วนมากรถที่โดนเขาเรียกเนี่ยจะเป็นรถอะไร
ขนดินครับ ส่วนมากจะเป็นรถขนดินสิบล้อ บางทีน้ำหนักตาช่างมั่งอะไร มันจะมีตาช่างอยู่ตรงศูนย์ก่อเกิดนะครับ
แล้วอย่างพวกวิ่งขวาล่ะรถบรรทุกวิ่งขวาเนี่ย
ทุกวิ่งขวาก็มีบ่อยครับเพราะทางเส้นนี้มันไม่ค่อยมีตำรวจไม่ค่อยมีอะไร
คุณผู้ชมคุณเขมสอนคะวันนี้เนี่ยชุดคำศัพท์คำว่าด่านลอยเอ่ย
คำว่าจุดสังเกตการณ์คำว่าหยุดเพื่อสังเกตการณ์
เนี่ยเราจะเห็นพูดกันในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นข่าวมาด้วย
ทีนี้เราก็เลยไปถามพันธุ์ตำรวจเอกเอกราชลิ้มสังกาศ
รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่าตำรวจทางหลวงเนี่ย
แบ่งการทำงานออกเป็นสองรูปแบบ
รูปแบบแรกก็คือจะใช้รถตรวจการพื้นที่

แล้วก็มีการประสานงานกับทางพนักงานวิทยุ
แบบนี้เนี่ยต่างประเทศเขาก็ใช้กันนะ

ส่วนอีกจุดหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ก็คือการตั้งจุดตรวจตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เป็นการตั้งจุดเพื่อให้หยุดสังเกตการณ์
ซึ่งเป็นการออกปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจพื้นที่นะคะ
หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนว่าบริเวณนี้
มีรถบรรทุกขับด้วยความเร็วสูง

รถบรรทุกคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ขับอยู่ในช่องทางขวาสุด
ตำรวจก็มีการเรียกรถบรรทุก
แต่รถยนต์ทั้งสองคันที่ขับมาก่อนหน้าหยุด
ก็เลยทำให้รถคันที่ตำรวจต้องการจะเรียก

เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ การปฏิบัติในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การตั้งจุดตรวจหรือด่านตรวจ นะครับเป็นการปฏิบัติของรถวิทยุตรวจเขตที่ไป
แลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบ ครับ ส่วนยุทธการยุทธวิธีแล้วกัน ยุทธวิธีในการปฏิบัติเนี่ยตอนนี้เรากำลังตรวจสอบนะครับทางท่านผู้การเนี่ยกำลังตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ยใช้ยุทธวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมหรือยัง ครับ แล้วได้มีครับ
ฉันก็พยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่ด่านลอย
เหมือนที่มีวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเทียล

รถสองคันหน้าหยุดกระทันหัน
เพราะว่าตำรวจทางหลวงออกมาโบกเรียก
รถบรรทุกก็เลยหยุดไม่ทันก็เลยมาชน
ก็เพราะรถเขาไม่รู้ไงคะว่าคุณโบกคันไหน

เขาสับสนไงเหมือนที่คนขับเขาบอกอะ

ค่ะ ทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของ
รถที่ขับตามมาหลังรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารถบรรทุกนี่ผิดนะ
เพราะว่าขับมาเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

ส่วนรถยนต์อีกสองคันสองคันข้างหน้า
ก็ให้ทางประกันรับผิดชอบนะคะ
ส่วนเรื่องของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่

มีการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องไหม
ถ้าเกิดตรวจสอบพบว่าบกพร่อง

จะให้ความช่วยเหลือทั้งหมดด้วย
ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปดูผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

คุณฮาวาหรือนางสาวอรวีชูชื่นค่ะ
ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดี
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวก็มีรอยฟกช้ำอะค่ะ
หางตาซ้ายแก้มแตกนะคะต้องเย็บ

หมอยังต้องให้นอนรักษาตัวอยู่
เพื่อดูว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือน
ขนาดไหนมีเลือดคั่งหรือเปล่า

นี่ยังเคราะห์ดีนะที่มีชีวิตรอดกลับมาได้
หลังเกิดเหตุตำรวจทางหลวงที่เป็นต้นเหตุ

ไม่มาเยี่ยมด้วยซ้ำไม่มาดูอาการด้วยนะคะ
พอพูดเสร็จก็เดินจากไป
รู้สึกเสียใจกับคำพูดของตำรวจทางหลวงที่บอกว่า
ผมเรียกรถสิบล้อไม่ได้เรียกคุณ
เนี่ยค่ะตอนนั้นเจ็บก็เจ็บ
ทรัพย์สินก็เสียหายรถก็พังเกือบทั้งคัน
แล้วพอมาได้ยินตำรวจพูดประโยคแบบนี้
ก็ยิ่งเสียใจเข้าไปอีกนะคะ
ว่าไม่รู้ว่ามันแบบมันมันถึงขั้นไหนว่าแบบจะบาดเจ็บแค่ไหนแต่พอแบบพอชนปึ้งปุ๊บอ่าโอเคมันไม่ได้เป็นไร
หันไปมองกดอ๋อไม่เป็นไร
ก็แบบจับมือไว้กลายเป็นว่ากดเห็นเลือดเลือด
เรายิ่งมาเจอคำพูด ใช่คำพูด

ไม่เป็นการปฏิบัติหน้าที่
ความแบบ ชัดเจนได้ไหมว่าเออมันเป็นยังไง
คือแบบไม่ใช่แบบขนาดใบบันทึกประจำวันยังไม่เขียนสาเหตุเลยว่าเพราะอะไรอะ
เขื่อนแบบแค่แค่รถชนกัน
แค่เหมือนคันหลังเขาขับมาเร็วเบรกไม่ทัน
อย่างเงี้ยมันคือถ้าสมมุติสุนัขตัดรถหรือต้นไม้ล้มเนี่ย
ก็ไม่เขียนสาเหตุเลยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงนายตำรวจสองคนนั้นไหม

รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือหนูไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำคือมัน มันถูก
มันถูกตามการหน้าที่เขาแล้วเหรอ?
เขาถึงแบบทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้
คือชีวิตคนมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะพี่

รถมันขับมาเลนขวา

ให้หยุดก็มาโบกให้หยุดอย่างนี้
ยอมรับได้ไหมถ้าหากว่าเขาบอกว่าถ้ามีผล ออกมาแล้วว่า

อันนี้มัน คือการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เป็นยุทธวิธีเป็นแนวทางอะไรของเขาเนี่ย
ยอมรับได้ไหม
ที่ยอมรับได้ไหมอะ
ถ้าเป็นครอบครัวเขาเขายอมรับได้ไหมอะ

ยอมรับได้ไหมอะ เออ ถ้าหากว่าวันข้างหน้าเนี่ย นายตำรวจ

ถูกต้องหรือแบบ ไม่มีใครอยากมีเรื่องกับตำรวจหรอกค่ะแต่เราแค่ต้องการความยุติธรรมอะ
ว่า ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดกับทุกคน

มันแค่อธิบายหรือแบบแค่ให้มันรู้ว่าเนี่ย
อย่างนี้มันคืออะไรแล้วผลมันเป็นยังไง

เนี่ยค่ะคุณฮาวาก็พูดความรู้สึกได้ชัดเจน
คุณอริยาเนอะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมา
แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะเลยผ่านทางไลน์ไทยรัฐนะคะ
ส่งมาแสดงความคิดเห็นได้ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คนสนใจเยอะจริง
คุณฮาวาบอกแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวต้องรอให้แผลหายก่อน
ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีก็ต้องรอปรึกษาทนายความ
ก็มีทนายความหลายท่านออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
ก็มาแนะนำเรื่องของการดำเนินคดีการฟ้องร้องนี่แหละเนี่ยค่ะ
แต่เธอก็บอกว่าที่เธอเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเทียล
เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์
เรื่องของความไม่ประมาทแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครอีก
ทีนี้เนี่ยรายงานข่าวล่าสุดค่ะคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ตำรวจทางหลวงทั้งสองนายที่อยู่ในคลิป
ถูกสั่งย้ายไปช่วยราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่พบตรก็ยังยืนยันว่าการทำงานของตำรวจทางหลวงเป็นการทำตามยุทธวิธี
แต่อาจจะเป็นอุบัติเหตุทำให้รถชนกัน
เนี่ยค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าแบบนี้เนี่ยในส่วนของการตั้งด่าน
หรือการเรียกรถมันต้องปรับปรุงไหมมันต้องพัฒนาไหมต้องแก้ไขไหม

ผอบตรตอบว่ารูปแบบการตั้งด่านของตำรวจทางหลวงและท้องที่
แต่ละท้องที่เนี่ยมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความเหมาะสม
ท่านก็ยืนยันว่ากำชับตลอดในเรื่องของอุบัติเหตุต่าง
หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนจะต้องหลีกเลี่ยง
สื่อถามเพิ่มอีกค่ะว่า ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นด่านลอยหรือเปล่า
ในคลิปนี้คือด่านลอยใช่ไหม ท่านตอบว่า ด่านลอยแทบไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีด่านลอยแล้ว
แต่ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนสื่อด้วยอะไรด้วยที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
สื่อถามอีกค่ะว่าเนี่ยแบบนี้มันต้องเอาผิดถึงระดับผู้บังคับบัญชาเลยไหมล่ะ
ต้องเอาผิดถึงแบบผู้บังคับบัญชาของตำรวจทางหลวงสองนายที่อยู่ในคลิปไหม
ท่านผบตรบอกว่าระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้องมันมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอย่าวิตกกังวล นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยมันก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วไม่อยากจะให้ประชาชนได้รับความเสียหายจากการทำงานของตำรวจเนี่ยค่ะ
สื่อยังไม่จบค่ะสื่อถามอีกนะว่ามันจะต้องมีคำสั่งห้ามเลยไหมล่ะห้ามตั้งด่านลอยเลยไหม
ท่านก็บอกว่าคือมันมีการประชุมกันทุกครั้งอยู่แล้วอะนะกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการสั่งการไปแล้วเชื่อว่าทุกภาคส่วนทุกหน่วยไม่ว่าจะหน่วยปฏิบัติหรือหน่วยสนับสนุนก็รู้กันอยู่แล้วเกี่ยวกับหลักในการตั้งด่านต่างๆว่าหลักเกณฑ์มันเป็นยังไง
แต่ท่านก็พูดทิ้งท้ายไว้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะผบตรบอกว่าแต่ถ้าวันหลังเราไม่ตั้งด่านเลย อาชญากรรมก็อาจจะโผล่ขึ้นมาอีกเยอะ หรือยาเสพติดวิ่งได้สบายใจเฉิบ ได้อย่างเสียอย่างจะเอาอะไร ต้องเห็นใจในการทำงานด้วย เราไม่ได้สั่งให้ลูกน้องไปรีดไถอืม ประชาชน เราให้ไปดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจพื้นที่
หลับไม่ได้นอนแต่พอเรื่องอย่างนี้มาโจมตีกันให้โอกาสการทำงานกันบ้างทุกวันนี้สังคมจับจ้องจับผิดตำรวจอยู่ ขอให้ดูความตั้งใจของตำรวจตำรวจคนไหนไปรีดไถชาวบ้านตำรวจคนไหนทุจริตผมเอาออกอยู่แล้วไม่ได้ปกป้องผมไม่ให้เสียชื่อองค์กรหรอกนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับเหตุการณ์